ครับ คือเอาถ้าถ้า ฟังแล้วเป็นไงบ้าง
ถ้าสำหรับออฟโดยส่วนตัวแล้วมองว่ามันมันเป็นคนละแบบอะ
แต่ว่ามันก็แล้วแต่นานาจิตตังของคนชอบด้วยแหละ
ครับเอาว่า taste ของคนฟังเพลงณปัจจุบันเนี้ยมันก็ไม่เหมือนกัน
คืออย่างของออฟเนี่ยถ้าสมมติว่าปล่อยเพลงของตัวเองในแบบที่เป็นรูปแบบเก่าๆอะ
ในรูปแบบเดิมๆเมื่อประมาณแบบสิบปีสิบห้าปีที่ผ่านมาอะไรเงี้ย
คนก็อาจจะไม่ฟังออฟก็ได้ เพราะว่าคือณปัจจุบันนี้มันเป็นแบบเทรนด์ของการฟังเพลงมันไม่เหมือนมัน
เหมือนเดิมแล้วอะครับอืม แต่ก็ยังชอบเวอร์ชันเก่ากว่าเพราะเป็นตำนาน อืม
ไม่ได้บอกว่าชอบเวอร์ชันเก่ากว่า หรือว่าชอบเวอร์ชันใหม่กว่า
โดยส่วนตัวแล้วความเป็น original มันมีมันมีอะไรที่มันเป็นเสน่ห์อยู่แล้วอะฮะเออโดยส่วนตัวนะ

ทำแล้วมันต้องแบบมันต้องมันต้องออกมาให้เป็นภาพใหม่
ซึ่งเอาว่าถ้าเกิดว่าความโจทย์ของภาพใหม่อะ
เอาว่า สองพันยี่สิบเอ็ด ทำได้ได้ภาพใหม่
จริงๆมีได้แนะนำอะไรอย่างงี้ให้น้องๆไหมอย่างเราก็น่า
ไม่ได้คุยเลยพี่ไม่ได้คุยไม่ได้คุยกับน้องไม่ได้คุยกับใครเลยครับ
เพราะว่าหนึ่งคือช่วงที่ผ่านมาอะไรเงี้ยมันเป็นช่วงที่แบบเราต้องอยู่บ้านเก็บตัวแล้วเราก็ไม่ได้คุยกับใคร
อะไรอย่างเงี้ยครับอืม แต่ถ้าเรามองในมุมขออนุญาตอ่าความเป็นสาวสองความเป็นอะไรอย่างเงี้ยของเรา สาวสองคุณ
พี่หนูยังไม่ได้ผ่าอยู่เป็นสาวสองไม่ได้ค่ะ
หนูเป็นแค่ ได้ค่ะ ผู้ชายออกสาวเฉยๆค่ะ ขออนุญาตใช้คำนี้ ในมุมของเราเรารู้สึก
ได้
ดูออฟเพิ่งได้ดูแบบสองสามรอบเองครับ
ไม่ได้มานั่งแบบเขาไม่ได้นั่งจับผิดว่ามันจะต้องเป็นยังไงนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
เฮ้ยจะทำ สองพันยี่สิบเอ็ด ราตรีอะไร
เราก็รู้สึกว่าหุยเราตั้งความหวังเลยนะ
ว่ามันแบบ ว่ามันจะต้องออกมาปังสุดๆอะไรเงี้ยเพราะว่า original เขาทำออกมาได้แบบดีมากม
เอาจริง ๆ แล้วคือ สองพันสอง ราตรีมันเป็นแบบ มันเป็น เกิร์ลกรุ๊ปที่เหมือนเขาคัดมาแล้ว
แต่ว่าพอมาทำใหม่ออฟก็โอเคอันอันแรกคือเราก็แบบ ประหลาดใจ
เพราะว่าคือ
เหมือนเราทำแล้วเรามาเราต้องดูว่าเราจะทำเพื่อตอบโจทย์ใคร
ถ้าทำเพื่อตอบโจทย์ตัวเอง
เราก็ไม่ต้องคาดหวังว่าคนจะต้องชอบเราทั้งหมดอะไร
คือบางทีแบบถ้าเราทำแล้วเราเพื่อตอบโจทย์ความสุขตัวเองอะไรเงี้ย
มันก็ ในระหว่างทำอะเราทำอย่างเต็มที่แค่นั้นพอ
แต่ถ้าเกิดว่าต้องการจะทำเพื่อให้ถูกใจคนทุกคนน่ะ
มันก็คือ ผลมันก็จะออกมา
แบบเนี้ย ตกใจไหมอะกระแสที่แบบอุ้ยมันรุนแรงขนาดนี้อะไรกับเพลงเนี้ย
เพราะว่าเราเคยผ่านจุดที่คนเขาก็ไม่ชอบเพลงของเราอยู่แล้วอะ
คนไม่ได้ชอบ ไม่ได้ชอบการรวมตัวกันของเราในโปรเจกต์บางโปรเจกต์ที่เราเคยไปทำ
หรือไม่ชอบการที่เราขึ้นไปเป็นแขกรับเชิญในคอนเสิร์ต
ไม่ชอบการร้องเพลงของเราแบบนี้ ไม่ชอบการเต้นของเราแบบนี้
มันเป็นปกติอืมเอาว่ามันอยู่ที่ความเข้าใจของตัวเองมากกว่า
และอย่างที่อ๊อฟบอกว่า ถ้าเกิดว่าแบบเราเรา มองย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้น
ว่าเราต้องการจะทำเพื่อความสุขตัวเอง
หรือว่าทำให้คนอื่นมีความสุขอะมันก็มันโจทย์มันต่างกัน
โควิดเหรอคะโอ้โห โอ้โหนี่บอกเลยว่าเอาเอาบุญเก่ามากินแล้วค่ะ

เพราะว่ามันไม่ได้เป็นแค่เราคนเดียวที่ที่มีผลกระทบตรงนี้
มันเป็นแบบในหลากหลายอาชีพมากครับ
แล้วก็เราตัวเราเองก็โอเคเราโชคดีกว่ากว่าอีกหลาย ๆ อาชีพนะ
ที่โอเคครับ หลาย ๆ คนก็คงรู้แหละว่า การเป็นนักร้องเป็นนักแสดง
มันมีรายได้เข้ามามากกว่าอาชีพอื่นๆ
แต่ว่า รายรายจ่ายมันก็เยอะตามขึ้นมาเหมือนกันอะไรเงี้ยครับผม
แล้วก็เอ่ออะไรที่เราแบบพอจะช่วยเหลือ
กลุ่มคนที่เป็นกลุ่มธุรกิจใหม่ กลุ่มธุรกิจเล็ก
ที่เราพอจะทำได้เราก็ทำเต็มที่เพื่อช่วยเหลือเขาอะไร
ในช่วงปกติที่ไม่ได้มีโควิดอะไรนะครับเอาก็ คือก็
ทำเดือนหนึ่งก็ทำงานแบบ ยี่สิบกว่าวันอะไรเงี้ยครับเออแล้วแล้วพอ
ช่วงที่หยุดอะอย่างโควิดรอบแรกอะหกเดือนไม่
มันก็เลยกลายเป็นว่า รายได้ไม่เข้ารายจ่ายเพิ่มขึ้น
มันก็หนักเอาการเหมือนกันครับ
แต่ว่าด้วยความที่ด้วยความที่เราเองก็อย่างที่บอกครับว่า
พอเรามีเราเรามีรายได้มาเขาค่อนข้างค่อนข้างเยอะกว่าอาชีพอื่นๆอะไรเงี้ย
มันก็เลยทำให้เรามีเงินเก็บอยู่ประมาณนึง

ทีนี้มันกระทบกับการทำบ้านมันต้องปรับคอร์สให้มันถูกลงหรืออะไรยังไง ใช่สิคะ
เพราะว่าตอนนั้นน่ะคือออฟตั้งใจจะทำเป็นแบบ
ทำเป็นห้องอัดห้องซ้อมเลยในบ้านอะไรเงี้ย

นี้มีห้องแต่ยังไม่มีเครื่อง
ก็รอไว้ว่าให้ให้โควิดมันดีขึ้นก่อน
แล้วก็คิดว่าหาเงินอีกสักประมาณนึงแล้วก็
ค่อยทำ มันทำให้เราต้องมีแผนสำรอง
ใช่ก็สำหรับแผนสำรองอะเอาว่า
คือช่วงช่วงก่อนก่อนที่จะมีโควิด
เราไม่ได้คิดเลยว่ามันจะมีแบบเหตุการณ์อะไรแบบนี้
ที่มันทำให้การเงินเราสะดุด
แต่ว่าพอมันเกิดขึ้นปุ๊บเนี่ย
ครั้งที่สองมันทำให้เรามีสติมากขึ้น
ทุกอย่างมันแบบมันเข้ามาโดยที่เราไม่ได้ตั้งตัว
แต่ว่าพอพอรอบสองอันเนี้ยมันก็เลยทำให้เราได้มีโอกาสมีสติมากขึ้น

กับมัน อืม อะ หมดบุญค่ะ ถ้าสมมติมันยังอยู่ยาวๆบุญเก่าที่เรามีมันจะอยู่ได้ ถึงเมื่อไหร่

คือบอกตรงว่าขอหมดบุญตรงนี้

ก็หวังว่ามันคงจะดีขึ้นในเร็วๆวันนี้ครับ
คือเอาว่าเราต้องเราต้องดูแลตัวเองกันด้วย
แล้วก็ไม่แบบไม่ทำอะไรที่มันเสี่ยง
อืม คิดถึง มาก ตรงนี้เลยคิดถึงเวทีคิดถึงไหมอยาก เต้น

เพราะว่าเอาจริงๆแล้วเหมือนแบบเราเราเราร้องเพลงเกือบทุกวันนะครับ

ชีวิตเราขาดความสุขอะไรไปบางอย่างอะไร
อนหน้านี้ปกติทำงานยี่สิบวันต่อเดือนตอนนี้เดือนหนึ่งเหลือกี่กี่วันแล้วทำงาน เหลือ
รายการทีวีอย่างเดียวรายการทีวีรายการออนไลน์
เท่ากับวัน ช่วงเนี้ยก็ทำ เหลือประมาณสิบวันเองครับ
หมายถึงว่าเพราะว่าถ่ายถ่ายซิทคอมก็สองวัน
วันละอาทิตย์หนึ่งจันทร์อังคารเว้นจันทร์อังคาร
แล้วก็มีถ่ายรายการออนไลน์แล้วก็มีถ่ายรายการ

เพราะว่าอะไรที่งานอะไรที่มันเกี่ยวกับการต้องเจอคนเยอะๆอะ
คือมันเสี่ยงไงเราก็เราเข้าใจ
จริงๆตอนนี้คิวร้องเพลงนี้มันเริ่มมีเข้ามาหรือยังหรือว่า มัน
มีเข้ามาครับแต่ว่านู่นเป็นแบบครึ่งปีหลังๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ยังโชคดีที่ธนาคารเขาให้เราแบบ ผ่อนชำระ
ยังติดอะไรอยู่นะคะตอนนี้ ติดอะไร ฮะ
ติดบ้านแล้วก็อยากติดผู้ชายเพิ่มด้วยค่ะ

ไม่ใช่เพื่อนไงให้เพื่อนถ่ายเพราะไปกับแก๊งเพื่อน
แต่ว่าอันนั้นคือตอนที่ตอนไม่ใช่โควิดกลับมารอบสองนะ
คือช่วงที่เขาคลายล็อกดาวน์แล้วนะรอบแร
จากรอบแรกนะคะ ต้องบอกไว้ตรงนี้
ค่ะ เห็นมีแอบส่องเหมือนมีผู้ชายอยู่ในเฟรมหลายๆแต่งเรื่องหรือเปล่า ถ้ามีนี่
คนอย่างนี้ถ้ามีผู้ชายก็คืออวดแล้วค่ะ

ค่ะ ไม่มี ในแก๊งนี้คือไม่มีสักคน

มีคนเข้ามาแต่แบบอาจจะยังไม่ถูกใจ ไม่มีเลยครับ

อืม ไม่ปิด แต่ว่าไม่ได้ปิด

ไม่ถึงว่าคือล้างหัวใจรอแล้วค่ะ
ต้อนรับแบบว่าคนที่เข้ามาในชีวิตคนใหม่

เขาต้องเลี้ยงดูอีฉันแล้วค่ะ แล้วตอนนี้ก็
คือบอกเลยว่าตอนนี้มีเป้าหมายแล้วคือ

ไม่เปย์แล้วพอแล้วเหนื่อย
ขอบคุณค่ะ อินเสิร์ต ยืนยืนเหมือนเดิมไหม